ต่อที่อ่างทองคุณผู้ชมคุณยายคนหนึ่งลมจะจับ
มิจฉาชีพส่งผู้หญิงมาก่อนและผู้ชายมาสมทบ
ทำเป็นขบวนการออกอุบายว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
แล้ว อะคุณยายเอาไม้ขายให้ห้าแสนที่เหลือยายเอาไปหมดเลย หวานล้อม
คุณยายไปกดเงินมาให้เขาห้าแสนเขาหายไปแนบแล้วลอตเตอรี่ก็ไม่ได้ถูกรางวัลด้วย
ลมจับของจริงคุณผู้ชมสุดท้ายมารู้ว่าโดนหลอกก็

นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองครับในพื้นที่ตำบลอินทรมูลนะฮะ
อำเภอโพทองคุณยายแจ่มอายุเจ็ดสิบหกปีแล้ว
บอกว่าโอ๊ยคุณนักข่าวดูแล้วกันในสองสามวันก่อนนะ
มีชายหญิงสองคนแต่งตัวดีเชียขับรถเก่งเข้ามาที่สวนกล้วย
ลงมาชวนคุยไปคุยมามีหญิงต่างด้าวเดินเข้ามาขายทิชชู่นะฮะ
อะทีนี้แหมคนร้ายที่เป็นผู้ชายก็ทำทีแสดงละคร
ทำทีเป็นสงสารผู้หญิงเอาไปช่วยซื้อเชชชู่เขาหน่อย
เล่นละครตบตาจังหวะที่หญิงต่างด้าวคนนั้นกำลังหยิบเงินทอน
ผู้ชายแสดงละครต่อครับอืมเอ้าลอตเตอรี่ของคุณนี่คุณตรวจหรือยังเนี่ย
ถูกรางวัลหรือเปล่าอ่าหญิงต่างด้าวบอกยังไม่ได้ตรวจ
ฝ่ายชายทำทีไปตรวจให้อ้าวนี่ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ทำไมเอา
เอาไปขึ้นเงินล่ะนะทุกสิ่งทุกอย่างคุณยายเขาได้ยินหมด
เพราะเขาอยู่ตรงนั้น ใช่ตั้งใจ คือคุยให้เขาได้ยิน ตั้งใจคุยให้เขาได้
ตั้งใจเลยหลังจากนั้นฝ่ายหญิงที่เป็นหญิงต่างด้าวเนี่ย
บอกว่ายายเอางี้นะเดี๋ยวขายต่อให้ละกันนะฮะขายต่อให้เลย
อยากจะขายต่อให้ราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาทเอาไหมเนี่ยนะฮะ
คือขอแค่นั้นแต่ว่าคือคุณยายเอาเงินมาห้าแสนได้ไหม
เดี๋ยวที่เหลือคุณยายเอาไปขึ้นเงินให้หมดเลยนะฮะ
คุณยายก็เออมันก็ยังไม่เอกใจเนอะยังไม่เอกใจ
เพราะมีตัวละครเยอะเหลือเกินสุดท้ายคุณยายหลงเชื่อคุณผู้ชม
รีบไปเอาสมุดบัญชีแล้วให้คนร้ายพาไปถอนเงินจากธนาคารห้าแสนบาท

คุณยายเดี๋ยวคุณยายรอที่สวนกล้วยแป๊บนึงนะ

เดี๋ยวผมจะกลับมารับคุณยายแล้วเราเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินพร้อมกันนะ

สุดท้ายหายแนบไปหมดทุกคน

ยายก็เอ๊ะมันนานเกินไปเขาหายไปไหน
ก็เลยหยิบลอตเตอรี่ขึ้นมาดูไอ้ที่ว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะ
โอ้โหพอเอาไปดูไปตรวจล้มจับ
มันไม่ใช่เลขมันไม่ตรงมันไม่ได้ถูกรางวัลอะไรเลยอะครับ
คุณยายก็เออเพิ่งมารู้ตัวว่าเขาเอาเงินไปแล้วก็เลยไปแจ้งความที่สภโพทอง
ตอนนี้เสียอกเสียใจมากเพราะอะไร
เงินห้าแสนบาทสะสมมาทั้งชีวิต
กะว่าจะไว้กินตอนแก่ตอนนี้ไม่เหลือสักบาทเลย
ตำรวจก็เดี๋ยวต้องเช็คกล้องวงจรปิดก่อน
แต่ว่าตอนนี้พอจะทราบบ่อแสของกลุ่มคนร้ายแล้ว
เพราะว่ารถคันที่ก่อเหตุทะเบียนก็ปลอม
แต่ว่าไปกบดานอยู่แถวอ่างทองใกล้กันนั่นแหละ
แล้วก็จะติดตามทุกคนที่เหลือมาดำเนินคดี
แล้วก็ตามเงินมาคืนคุณยายให้ได้
ฝากเลยนะผู้สูงอายุนะ ฮะทั้ง ก็อย่าไปหลงเชื่อกลุ่มคนที่มา มามามาอ้างแบบนี้นะ ใช่ครับอ่ากระบวนการเดียวกันนะ อืมนี่คือ กลวิธีของคนร้าย นะคะคือเหมือนมากันคนละทีแล้วเหมือนไม่รู้จักกันแต่จริงๆแล้วทีมเดียวกัน